ประชาชนทั่วกรุงเทพมหานครนะครับได้ร่วมงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ
สมเด็จพระยานสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
บรรยากาศที่วัดไผ่ตันเขตพญาไทกรุงเทพมหานคร
ข้าราชการทหารตำรวจและประชาชนแต่งกายชุดดำ

โดยมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตพญาไทคอยอำนวยความสะดวกด้านต่างๆ
เช่นที่ประจำจุดลงนามแสดงความอาลัยและจุดวางดอกไม้จันทร์
รวมถึงการจัดจุดจอดรถโดยประสานตำรวจจราจรจากสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อมาคอยดูแล
และประสานจุดจอดรถที่ไปรษณีย์สามเสนคริสตจักรกลางซอย และบริเวณวัดไผ่ตัน
สำหรับผู้ที่นำรถส่วนตัวมานะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีการจัดโรงทานรองรับผู้มาร่วมพิธีด้วย
ทางวัดเปิดให้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์ภายในสาราข้างวิหารจตุรมุข
ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา
และมีการแสดงธรรมเทศนาจากพระราชสิทธิมุนีวิ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ราชวรมหาวิหาร เจ้าคณะเขตพญาไท
จากนั้นพระสงฆ์สิบรูปสดับปกรณ์ก่อนพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระสังฆราช

เช่นเดียวกันกับที่วัดเจ้าอามเขตบางกอกน้อย
ประชาชนจำนวนมากร่วมพิธีบำเพ็ญพระกุศล
ถวายแด่สมเด็จพระยานสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก
อย่างต่อเนื่องก่อนที่พิธีสงฆ์นั้นจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบสี่ นาฬิกา
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาร่วมถวายดอกไม้จันทร์แต่ละเขตในกรุงเทพมหานคร
รวม สี่สิบหก เขต จะได้รับหนังสือพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวร
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ที่เตรียมไว้ให้ประชาชนเขตละ ห้าพัน เล่มครับ